ส่วนเรื่องนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องของมิจฉาชีพ
ผู้หญิงคนนี้ถูกมิจฉาชีพหลอกให้โหลดแอป
แอปอะไรอะแอปประกันสังคมนะครับ
ดูดเงินไปเกลี้ยงเลยสี่บัญชี
หมดไปกว่าเจ็ดแสนบาทครับคุณผู้ชมฮะ
นางสาวก้อยเป็นนามสมมุตินะครับคุณผู้ชม
เธอเป็นชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เอาหลักฐานมาให้ผู้สื่อข่าวดูหลังจากมิจฉาชีพ
ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ประกันสังคม
หลอกให้โหลดแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ
ทำให้เงินในบัญชีธนาคารสี่บัญชีรวมกว่าเจ็ดแสนบาท

ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับเกลี้ยงเลย
มีนาคมนะไปทำธุระนะครับที่สำนักงานประกันสังคมเชียงใหม่
ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่ออัปเดตข้อมูลอย่างเร่งด่วน
แล้วก็มีลิงก์แนบมาให้คุณผู้ชม

เพิ่งไปติดต่อมาไงมันอะไรจะสอดคล้องกันขนาดนี้
หลงเชื่อกดเข้าไปในลิงก์ครับ
ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่ออัปเดตข้อมูลอย่างเร่งด่วน
พร้อมทั้งให้กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของประกันสังคม

แต่พอกดเข้าไปแล้วคราวนี้โทรศัพท์หน้าจอมือถือขาวครับ
ขาวหมดเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ดาวน์โหลด

ว่าลักษณะการหลอกมันเป็นยังไง
แล้วมีหน้าม้ามาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่โทรมาหาเธอแล้วบอกว่า
ต้องใช้เวลาโหลดนานพอสมควรให้รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะ
คุณอย่าไปยุ่งอะไรกับโทรศัพท์นะจนกระทั่งจนกระทั่ง
มีข้อความแจ้งจากธนาคารมาแล้วสิครับคุณผู้ชมฮะ
แอปธนาคารในโทรศัพท์มือถือถูกปิดครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าพบความผิดปกติในโทรศัพท์มือถือของคุณ
อาจจะเป็นแอปพลิเคชันของแก๊งมิจฉาชีพที่เข้ามาดูดเงิน
ให้เธอรีบลบแอปในทันที
เธอรีบลบครับคุณผู้ชมแล้วโทรไปอายัดบัญชีธนาคาร
ไม่ทันคุณผู้ชมไม่ทันซะแล้ว
เงินถูกดูดออกไปจนเกลี้ยงเลยครับ
ว่าถามเราว่ามีคนติดต่อมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็โทรโทรเข้ามา เขาก็จะส่งส่งเป็นลิงก์มาให้เรากดโหลดแอป ซึ่งอ้างว่าเป็นแอปของประกันสังคม หลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอเราก็ขาวไปเลย แล้วก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์
การดาวน์โหลดเขาก็บอกว่าให้เราอะ รอนิดนึงเพราะว่าโปรแกรมอาจจะโหลดช้า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนคุยกับเราว่าให้เราอะเบี่ยงเบนความสนใจ
เราให้เราไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขานานนานเลยค่ะเป็นห้าสิบนาที

ธนาคารหรือหน่วยงานราชการเขาไม่ส่งแล้วนะ
อย่าไปแตะต้องมันโดยเด็ดขาดครับฝากเอาไว้ครับ
เวลาที่มีการโหลดไปอย่างนี้นะคะ
แล้วเรารู้มิจฉาชีพรีบปิดโทรศัพท์อันนี้ก็ช่วยได้